ความคืบหน้าคดีที่นักเรียนช่างกลครับหนีคู่อลิตีกันมาแล้ว
หนีคู่หลีกระโดดลงคลองทวีวัฒนาแล้วน้องเขาเสียชีวิตน่ะ
จับได้แล้วโอ้วันนี้มีความคืบหน้าหลายคดีเลย
จับได้แล้วฮะแก๊งวัยรุ่นก่อเหตุสี่คนนะครับ
หลังจากหนีไปกบดานอยู่ที่นนทบุรีครับ
จากกรณีที่นายสุพทัศน์สังทองหรือว่าน้องแอ้มอายุสิบเจ็ด
เป็นนักเรียนแผนกช่างยนต์ปวชปีสองวิทยาลัยเทคโนโลยี
หมู่บ้านครูครับถูกช่างกลต่างสถาบันสี่คนนะฮะ
มีดครบมือขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันดักหัวดักท้าย
จนต้องกระโดดหนีลงคลองทวีวัฒนานะครับที่ถนนเรียบคลองทวีวัฒนา
เป็นเหตุให้น้องจมน้ำเสียชีวิตล่าสุดนะครับ
คุณผู้ชมฮะตำรวจสนหลักสองเข้าจับกลุ่มในทอมในนก
ในหลังในฮงนะครับทั้งหมดอายุระหว่าง สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี
เป็นนักเรียนปวชอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่อดังแห่งหนึ่ง
ย่านท่าพระ ทั้งสี่คนหนีไปอยู่โน่นที่บางบัวทองนนทบุรีครับ
จากการสอบสวนทั้งสี่คนยอมรับว่าดักทำร้ายผู้ตายด้วยความคึกขนอง
อาจารย์สหวิชาชีพมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่น
ร่วมกันหน่วงเหนียวหรือกักขังผู้อื่นพกอาวุธไปในที่สาธารณะ
โดยเปิดเผยและไม่มีเหตุอันสมควร ผู้สื่อข่าวได้คุยกับพ่อของหนึ่ง

โรงเรียนอาชีวะแห่งนี้นะครับเพิ่งจะเปิดเทอมมาไง
จะเปิดเทอมมาเบื้องต้นก็ทราบแค่ว่า
คือนักเรียนช่างกลอะไรแบบนี้คือ
นะเนื่องจากผู้ตายเนี่ยเนื่องจากผู้ตายเนี่ยเป็นนักเรียนของโรงเรียนคู่อรินะครับ

ยืนยันว่าปกติแล้วลูกไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวนะพ่อบอกนะ
ส่วนในรายละเอียดที่ก่อเหตุลงไปเนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัด
จากลูกชายก็ไม่ได้มาเล่าให้ฟัง
แต่เชื่อว่าลูกชายเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องน่าจะตามเพื่อนแหละพ่อว่า
น้องคนนั้นก็คงกลัวหวั่นๆ กลัว ก็เหมือน ถ้าจะเรียกก็ก็เหมือน
วัยรุ่นทั่วไปเจอกันมีเรื่องกันนิดไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่ฝั่งนั้นเขาคนเดียว
ก็เลยหนี ยังไม่ทันจังหวะได้แทงได้อะไร แค่ว่าไล่กัน ไม่ใช่ ไล่กันเฉย
ไล่กันเฉยต้อนจนมุมประมาณนั้นนะมั้ง
นี่ผมถามผู้สันทัศน์กรณีในสถานี
สงสัยว่าเอากันทำไมเสื้อช็อปหัวเข็มขัด

ถ้าเอามาได้เนี่ยถือเป็นการแบบเอ้ยฆ่าแน่ อะไรแบบนี้

มายี่สิบปีก็ยังยึดศักดิ์ศรีเรื่องนี้กันอยู่นะคะ
ผมขนาดเป็นนักเรียนขาสั้นผมยังโดนเอาเข็มจากหน้าอกไปเลยนะฮะ
พี่เขาขอไปให้กลัวเขา